กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขออนุญาตตอบข้อสังเกตหรือข้อสงสัยของท่านสมาชิกนะครับ
เอาประเด็นแรกก่อนนะครับท่านประธานเรื่องคราบน้ำมัน

ทำไมใช้เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วน้ำมันรั่วเท่าไหร่
ถ้าได้ฟังตอนที่ผมตอบกระทู้ท่านสสก็จะจำได้
หรือว่าถ้าดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนคืนวันที่ยี่สิบห้าคงจะจำได้
ว่าผมเน้นว่าน้ำมันรั่วตอนเวลาสี่ทุ่ม
แล้วก็หยุดนะครับตอนเวลาเที่ยงคืนกว่า

ผมเชื่อว่าทุกคนคงนึกได้ว่าไอ้เวลาสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ย

น้ำมันมันรั่วออกมาเนี่ยแล้วมันจะลอยอยู่ตรงไหนตรงไหน
คือตรงนี้ประเด็นนี้เนี่ยผมได้พูดอธิบายค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ไม่แน่ใจว่าท่านสสได้มีโอกาสฟังในคำตอบกระทู้ผมหรือไม่
แล้วเวลาน้ำเวลาน้ำมันมันรั่วออกมาตอนกลางคืนแล้วเนี่ย

คราวนี้พอน้ำมันมันรั่วไปแล้วนะครับท่านประธานครับ
อัตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบหรือหนึ่งต่อเท่าไหร่ก็แล้วแต่นั้นเนี่ย
ถ้าจะใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดคือการที่เอาบูมน้ำมันเนี่ย
ล้อมน้ำมันทั้งหมดที่รั่วจะห้าหมื่นลิตรหรือจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่
เมื่อนั้นแหละใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบหรือจะหนึ่งต่อสิบก็ได้
แต่คราวนี้พอมันไม่รู้เนี่ยว่าน้ำมันมันลอยขึ้นมาแล้ว
มันลอยไปทางไหนทิศทางของกระแสน้ำไปทางไหนเนี่ย

ณเวลานั้นตอนเวลาเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งหรือตีสองให้ได้เร็วที่สุดนะครับท่านประธาน

ป่านนั้นน้ำมันก็คงจะขึ้นฝั่งกันไปเรียบร้อยหมดแล้ว
เห็นสิ่งที่ดีที่สุดคือการทำก็คือการใช้สาร dispersant
ฉีดเข้าไปให้เยอะที่สุดที่คาดว่ากระแสน้ำจะไป
ซึ่งสิ่งนี้ผมก็ได้ชี้แจงท่านสมาชิกไปในวันที่ตอบกระทู้
ไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับค่อนข้างจะชัดเจน
ส่วนที่บอกว่าน้ำมันตกลงรั่วห้าหมื่นหรือจะรั่วแสนลิตร
ต้องเรียนท่านประธานครับว่าการที่น้ำมันรั่วออกมานั้นเนี่ย
เบื้องต้นต้องย้ำคำว่าเบื้องต้นนะครับ
ทางไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
หรือว่าจะเป็นกรมเจ้าท่าหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น
จะยังไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่ามันรั่วตรงไหน
คนที่จะตอบได้ดีที่สุดคือบริษัทที่เป็นเจ้าของต้นเรื่องว่าเป็นอย่างไร
เมื่อได้ข้อมูลจากบริษัทมาเรียบร้อยแล้ว
เอาข้อมูลตรงนั้นมาก่อนแล้วมาแก้ไขสถานการณ์
พอแก้ไขสถานการณ์ได้แล้วขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงว่าตกลงแล้วเนี่ยสาเหตุที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นมาจากอะไรและน้ำมันรั่วจริงๆรั่วออกมาเท่าไหร่
ดังนั้นเบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ต้องเชื่อถือได้ก็คือว่า
พอบริษัทบอก ห้าหมื่น เราต้องเอาตามที่บริษัทบอก
เพราะถ้าหากบอกว่าบริษัทบอกห้าหมื่นเราไม่เชื่อเราบอกออกแสนนึง
หรือว่าถ้าบอกว่าบริษัทบอกห้าหมื่นแล้วเราบอกเราไม่เชื่อ
ก็มีปัญหาอีกอย่างที่ท่านสสได้พูดไปเมื่อสักครู่
ดังนั้นเนี่ยข้อมูลที่จากบริษัทมาเป็นข้อมูลที่เราจะต้องนำเอามาใช้ก่อนในเบื้องต้น
บอกว่าเมื่อก่อนนั้นเป็นสารตัวเดิมที่ใช้เมื่อประมาณปีห้าหก
ก็เป็นสารต้องใช้คำว่าเป็นสารยี่ห้อเดิมนะครับท่านประธาน
แต่ไม่ใช่สารตัวเดิมเพราะว่าสลิกรที่ใช้ในปีหกห้านี้
สามารถเรียกว่า ย่อย คราบน้ำมันออกมาได้มีประสิทธิภาพ
มากกว่าสลิกรหนึ่งนะครับส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าจับปูมาแล้ว
มัดหนังกะติ๊กไม่เหมือนกันอันนี้ขออนุญาตอย่าไปพูดถึงดีกว่านะครับ
ออนุญาตพูดถึงแก่นไม่อยากพูดถึงกระพีเสียเวลาสภาแห่งนี้
แต่ว่าก็จะขออนุญาตไปสอบปากคำแม่บ้านนะครับที่เอาปูไปนึ่งให้ผมทานที่กระทรวงนะครับ
ถ้าจะเป็นก็จะตั้งกรรมการสอบให้ว่ามัดหนังสติ๊กกลับมาให้ผมทานอย่างไร
ตอนที่เอาไปนึ่งเราไม่เหมือนเดิมนะครับต้องขออภัยด้วย
ส่วนพิษของสารเคมีครับท่านประธานครับ
อย่างที่ผมได้เรียนว่า Silicon Generation ที่ สาม นั้น
ทำให้น้ำมันมันสามารถสลายแล้วก็ละลายกับเข้าไปในน้ำทะเลได้
และเมื่อระยะเวลาผ่านไปแน่นอนครับ

แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปจุลินทรีย์ในทะเลสามารถกัดกร่อนตัวน้ำมัน
ความเป็นพิษก็จะค่อยๆสลายหายไปตามขั้นตอนต่างๆ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขออนุญาตฝากท่านประธานนะครับไปยังท่านสมาชิกด้วยว่า
เวลาตั้งโรงงานขึ้นมาแห่งหนึ่งเนี่ย
ผมถามว่า ท่านตั้งกระทู้ถาม หน่วยงานไหน
เวลาอยู่ในทะเลท่านตั้งกระทู้ถามหรือว่าขออนุญาตหน่วยงานไหน
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรามีหน้าที่มาเก็บกวาดปัญหาที่เกิดขึ้น
เราไม่เคยจะแก้ไขเราไม่เคยจะวิ่งหนีหรือมาแก้ตัวนะครับ
แต่ว่าเราก็ไม่มีเหตุผลใดที่จะมาต้องนั่งปิดบังว่า

จริงภาพเมื่อสักครู่ที่ท่านสมาชิกได้เปิดขึ้นมานั้นเนี่ย
เป็นภาพที่มีอยู่ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ขึ้นที่หาดแม่รำพึง
จริงอยู่เพียงแค่ประมาณสิบสองชั่วโมงเท่านั้น
พอขึ้นไปเสร็จแล้วนะครับหน่วยงานต่างไม่ว่าจะเป็นทหาร
กรมควบคุมมลพิษนะครับกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งนั้น
เราเอาแผ่นซับมันเนี่ยมาซับแล้วก็ดูดออก
จนกระทั่งภายในไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงสภาพหาดแม่รำพึงนั้น
กลับมาอยู่ได้ประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่มันเคยมีอยู่
เศษน้ำมันที่เหลือจะเป็นเศษที่อยู่ในผิวทรายนะครับ

ดังนั้นต้องขออนุญาตเรียนท่านประธานครับว่า
คราบน้ำมันที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ
เมื่อคำนึงถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนกลางคืนนะครับ

ทางกรมเจ้าท่าได้กำชับไปยังบริษัทแล้ว

เราก็จำเป็นที่จะต้องเร่งเข้าไปแก้ปัญหาอีกเช่นกัน

หรือว่าไม่ได้มีเจตนาจะไปเอ่อ